ข้อพิพาทที่เกิดขึ้นบริเวณเกาะนาคาน้อยจังหวัดภูเก็ตนี้
วันนี้เราเปิดพื้นที่ให้กับอีกหนึ่งฝั่งบ้างครับ
เป็นคู่กรณีก็คือบริษัทเอกชน
ซึ่งอ้างว่ามีนศสามถือครองแบบถูกกฎหมายนะครับ
นั่นก็คือเจ้าของบริษัทภูเขาหกลูกจำกัดนะครับ
คุณชาญวิทย์สิกิจเลิศสิริวัฒนาครับ

ประชาชนอยากรู้นะครับคุณชาญวิทย์ครับ

หนึ่งเลยนะครับเอาเรื่องแพ่วถางป่าก่อน
ตกลงแล้วจริงเท็จยังไงครับเรื่องนี้
ช้างป่าไม่จริงครับ
เราไปหาพวกย่าพวกไอ้ไอ้อะไรอะกิ่งไม้ต่าง
เพื่อให้ให้มันเดินขึ้นไปได้แค่นั้นเอง
ไร่ที่บอกว่าจะแพ่วถางอันนี้ยังไงฮะก่อนหน้านี้ที่มีข่าว
เราเพิ่งเราเพิ่งเข้าไป ลงมือวันสองวันนี้เองฮะครับครับ
เมื่อก่อนยังไม่ไม่เคยทำอะไรทั้งสิ้น ครับ
ใช้คำว่าปรับสภาพพื้นที่ได้ไหมครับ?
ก็จะทำนองนั้นได้เพราะว่ามันหญ้ารกอะไรอย่างนั้นเอง
มันเป็นกิ่งไม้เล็กๆน้อยๆซึ่งเราไม่เคยตัดไม้ใหญ่สักต้นเลย

ถ้าอย่างนั้นถามต่อไปเลยว่าปรับสภาพพื้นที่
เก็บกิ่งไม้ใบย่าถางย่าต่าง
ต่างเนี่ยเพื่ออะไรครับทำเพื่ออะไรครับคุณชาญวิทย์ เออ
เหตุผลเพราะว่า เราจะได้เดินไปดูพื้นที่ของเราให้รอบๆได้
เพราะว่าผมยังไม่เคยเดินไปดูพื้นที่หมดเลย

ตั้งแต่ได้ที่ดินผืนนี้มาเนี่ยยังไม่เคยมาดูพื้นที่ทั้งหมดเลยเหรอครับ
ลงมาสองครั้ง
ครั้งแรกก็โดยโดนเจ้าหน้าเจ้าหน้าที่
ที่เป็นเขาอ้างว่าเป็นเจ้าของเกาะเดิม
ก็ถือปืนอะไรอย่างเงี้ยมามาขู่ไม่ให้เราขึ้น

อะไรอย่างนี้อ่า ได้
ได้ใบถือครองกรรมสิทธิ์ที่ดินผืนนี้มาตั้งแต่ช่วงปีไหนครับคุณชาญวิทย์ครับ

สุดท้ายเกิดเป็นประเด็นพูดถึงกันค่อนข้างมากพอสมควรเหมือนกันคุณชาญวิทย์
จากเรื่องของแพ่วถางป่าไปแล้วชี้แจงไปแล้วเรื่องนี้
เตรียมปรับสภาพพื้นที่อธิบายมาแล้วนะครับ
กลุ่มชายชะกันล่ะครับที่ปรากฏเป็นข่าว
ตกลงใช้คนจำนวนเท่าไหร่กันแน่ครับเราต้องไปเฝ้าทางเดินเลยเหรอฮะ
ยังไงฮะ ก็มีคนของผม
ที่มากับผมที่กรุงเทพอยู่
เออสองสามคนนะเขาก็มาคล้ายๆว่า
มามาดูแลความปลอดภัยให้ผม
พื้นที่ สี่ห้าคน
เพื่อจะไปตัดย่าตัดไม้อย่างที่ว่าไว้
ครับ ไอ้ที่บอกว่าพกปืนเอาปืนยาวยิงขู่อะไร ไม่มีนะฮะ แล้วก็ไอ้
เครื่องไม้เครื่องมือแบ็คโคอะไรก็ไม่มี
เพราะว่าคนของผมที่เอามาเพื่อมาป้องกันความปลอดภัยให้ผม
ต้องมีคนติดตามเพื่อรักษาความปลอดภัยขึ้นไปบนเกาะนาคาน้อยครับ
โดนขู่แล้วก็พวก ชาวภูเก็ต หรือแม้แต่ไอ้ตรงไอ้แถวอ่าวปอ
คนคนพื้นที่เขาก็รู้ดีหมด
ว่าถ้าใครเข้าไปก็จะมีชายฉกรรจ์
มีเอาปืน คอยดักตั้งแต่ก่อนก่อนก่อนขึ้นฝั่งแล้ว
ครับ แล้วก็มีป้ายติดประกาศรอบ เกาะ อืม
ว่าใครขึ้นไปไม่ได้ห้ามขึ้น

แสดงว่าคือถ้าเกิดฟังจากที่คุณชาญวิทย์บอก
มีเจ้าของเกาะเจ้าของพื้นที่อยู่เดิมอยู่แล้วถูกไหมฮะ?

แล้วเราเนี่ยคือได้ใบมาแล้วเอกสารสิทธิดินมาแล้วเนี่ย

เคยเจอ เหตุการณ์ ที่อาจจะทำให้ไม่ ไม่รู้สึกว่าปลอดภัยถูกต้องครับ

ดูเหมือนกับว่าการถือครองของเราไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ทางเราว่ายังไงครับ จะดำเนินการยังไงต่อครับครับผม

แต่เท่าที่ทราบทั่วไปในทั่วประเทศถ้าคดีอย่างนี้เขาก็ต้องส่งไปให้
ท้องที่ทั้งกรมที่ดินและกรมป่าไม้ตรวจสอบให้รู้ก่อน

แต่ผมผมก็ยังอันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กล่าวหาอะไรนะ

ดังนั้นณขณะนี้เองสิ่งที่คุณชาญวิทย์สามารถจะทำได้กับพื้นที่บนเกาะนั้น

เราก็สามารถเข้าไป ปรับพื้นที่ ทำอะไร
แม้แต่มาปลูกปลูกกระท่อม หรืออะไรหรืออะไรครับ

เพราะว่ากรมป่าไม้เข้าไปดูแล้วมันมันไม่มันมันเป็นที่ เอกชนไม่ไม่ไม่มีป่าไม้ไม่มีอะไรเลย ครับ

ยังยืนยันว่าเรายังคงจะเดินหน้าปรับพื้นที่ได้เล็กน้อยไม่กลัวกระแสสังคมเหรอครับ
เพราะที่ ผ่านมาตก เป็นจำเลยสังคมจะชี้แจงอะไรสุดท้ายสั้นๆครับ ไม่ไม่ ไม่ไม่ ก็ก็
พอข่าวออกมาแบบนี้ผมก็เลยคิดว่าจะจะไม่จะไม่ทำอะไรมาก
นอกจากจะตัดหญ้าตัด อะไรดูให้มันสวยงามก็พอ ครับครับอืม ครับ
ได้ครับ มีจะชี้แจงเพิ่มเติมไหมครับ
ขอให้คล้ายๆว่าขอให้ พวก ชาวบ้านทั่วไปก็ก็ก็ช่วยช่วยช่วยดู เหรียญสองด้านนั้นด้วยใ ห้ให้ความเป็นธรรมกับผมด้วยครับ
เดี๋ยวเราดูเรื่องนี้ต่อไปนะครับคุณชาญวิทย์ ครับ

คุณชาญวิทย์กิจเลิศสิริวัฒนานะครับ

ซึ่งก็ตกเป็นคู่กรณีหลังจากที่มีกระแสข่าวนะครับว่าได้มีเอกสารสิทธิ์นสสามก.
ซึ่งครอบครองที่ดินบนเกาะนาคาน้อย จังหวัดภูเก็ต

วันนี้ทางฝั่งคู่กรณีนั้นก็ออกมาเปิดใจอธิบายขยายความต่างที่เกิดขึ้นแล้ว
เรื่องนี้หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ